ครบรอบหนึ่งปีการจากไปของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีของเรานะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเขาก็มีการจัดงานทำบุญขึ้นนะคะ
ที่วัดธรรมธีธารามจังหวัดบุรีรำ

ที่ไร่นาป่าสงวนพร้อมกับครอบครัวของคุณปอทฤษฎีค่ะ
แม้ว่าวันเวลาจะผ่านมาครบหนึ่งปี
ที่ทางครอบครัวสหวงต้องสูญเสียพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีไป
แต่สายใยความผูกพันของทุกคนยังคงไว้ซึ่งความคิดถึงในทุกวัน
โบแวนด้าสหวงภรรยาสาวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าสำหรับเธอแล้วปอทฤษฎีได้เป็นพลังผลักดัน

เพื่อเลี้ยงดูลูกสาวอย่างน้องมะลิและสองครอบครัวให้ดีที่สุด
รวมถึงขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนคลับ

ก็ดีค่ะแม้ว่าวันเวลาหนึ่งปีจะผ่านไป

แล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่โบเจอ
ก็ยังคงอยู่แล้วก็เหนียวแน่นมากกว่าเดิม
ดีใจแทนพี่ปอด้วย
แม้ว่าวันนี้สิ่งที่เขารักเขาจะไม่มีโอกาสได้มาดูแล
ด้วยมือเขาเองแต่ว่าอย่างน้อยคนที่รักเขาไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าแล้วก็ครอบครัวสหวงก็ ดูแลแทนเขาแล้วก็ทุกอย่างณวันนี้ก็อุดมสมบูรณ์
ยังไม่ร้อยหรอกค่ะ ยังไม่ร้อยแต่ถามว่าก็เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ มีนิสัยที่ ที่กล้าทำอะไร ได้มากกว่าเดิม
ดูแลคนอื่นได้มากกว่าเดิม
เช่นเดียวกับกลุ่มแฟนคลับคนรักปอที่เดินทางมาร่วมกันปลูกดอกมะลิที่ไรนาป่าสงวนพร้อมกับครอบครัวสหวงศ์เพื่อเป็นการระลึกถึงพระเอกขวัญใจและเพื่อเป็นการส่งต่อกำลังใจให้กันและกันอีกด้วยค่ะ
ทุกคนตั้งใจมาในงานนี้มากเลยเตรียมงานมาหลายเดือนเพราะว่าอยากจะ มารำลึกถึงพี่ปอกันเพราะว่าตลอดเวลาระยะเวลาที่หนึ่งปีเราเราไม่เคยลืมพี่ปอเลยความคิดถึงมันไม่เคยจางหายไปเลยมีแต่คิดถึงมากยิ่งขึ้นว่าไม่ว่าพี่ปอจะอยู่แห่งหนไหนก็ยังคิดถึงอยู่ดีก็ยังเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่คิดว่าพี่จพี่พี่ปอจากไปไหน
ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศการทำบุญได้นะคะ ทางบันเทิงไทยรัฐเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย เก้าโมงสิบห้านาที
ใช่แล้วค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะเกาะติดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็นคุณผู้ชมค่ะกำลังใจจากบรรดาแฟนคลับที่มอบให้กับครอบครัวสหวงเนี่ยยังคงมีมากและท่วมท้นมากจริงๆนะคะเรา ได้เห็นบรรดาคนรักพี่ปอทฤษฎีเนี่ยเยอะแยะมากค่ะ ใช่ ค่ะ
ต้องบอกว่านี่ไปเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเจ็ดสิบคนเบาๆเองค่ะต้อนรับขับสู้กันเต็มที่เลย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสหวงต่อไปด้วยนะคะ